ปกติเนี่ยเวลาที่เราจะขับรถออกจากซอยแคบ

ไปดูรถคันนี้เขาทำได้ยังไงคุณผู้ชมครับ
รถใหญ่ รถพ่วง บรรทุกตู้คอนเทนเนอร์อืม

มันมันได้เหรอมันไม่น่าได้นะ
เหมือนอารมณ์ตัดช่องน้อยแต่พอตัวนะคะ ไม่
มันไม่ใช่ไม่ดี
เนี่ยกินมุมบ้านเขาไปแล้วหรือยัง

เพราะว่าคอนเทนเนอร์มันยาว
นี่เรารุ้นไปพร้อมกับคุณผู้ชมหน้าจอ

ว่าจะเลี้ยวสำเร็จหรือเปล่า
เนี่ยมันจะต้องโดนหลังไหนสักหลังแน่
เลยอะ เนี่ยค่ะ 会过会ข้าง后面啦，会过会过。

ต้องโดนแน่คือดูจากมุมโอ้โหคือ

มีความพยายามเป็นเรื่องที่ดีนะคะ

แต่เหมือนก็เข้าใจเขานะเหมือนเขาเข้ามาถึงจุดนี้แล้วค่ะ
มันกลับตัวก็ไม่ ได้ มันออกมัน ออกทางอื่นไม่ ได้หรอ?

ก็ดูทรงก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ
เราก็เห็นจากมุมสูงเฉยนะคะ
นี่เป็นรถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ค่ะ
เป็นของบริษัทหวานให้ในไต้หวัน
คนขับกำลังพยายามขับเลี้ยวออกจากซอย
ที่มีความกว้างพอดีกับตัวรถนะคะ
ซึ่งทีแรกรถคันนี้ตั้งใจจะเลี้ยวซ้าย

เนื่องจากมุมองศาเลี้ยวไม่พ้นกับบ้านเรือนสองฝั่งที่ตั้งอยู่
รอบแรกเหมือนเขาจะโยกไปอีกทางหนึ่ง
โชเฟอร์ก็เลยเอาล่ะไม่รู้ทำไง
ลองหักพวงมาลัยเลี้ยวขวานะคะ

รายงานข่าวเขาบอกแบบนี้ผ่านไปได้อย่างฉิวเฉียด
อ้าว เหรอครับท่ามกลางความลุ้นระทึกของผู้ที่ถ่ายคลิป
คือ ท้ายไม่โดนใช่ไหมท้ายไม่โดนใช่ไหม
มุมอะ น่าจะโดนนิดหน่อยแต่ก็
ถ้าเป็นไม้เป็นอะไรอย่างนี้คงพังทั้งหลังไปแล้วนะคะ
นี่ไงที่ตอนแรกจะเลี้ยวซ้ายแต่ว่ามันองศามันไม่ได้
นี่ไงจริงมียามช่วยดูอยู่นะคะเนี่ย

นะ เอาเร็วนะ
ไม่พ้นนะคะ นี่นี่ขอดูขอดู

มาพอดีพอดีค่ะพอดีมากนะคะ
ก็หลายคนก็สงสัยเอ๊ะรถคันนี้เขาคิดอะไรอยู่

แต่ก็คลิปนี้ยอดวิว แปด ล้านครั้งแล้วนะคะ คนชื่นชม เออ มัน มันบีบหัวใจเนอะ คือคนชื่นชมว่าขับได้ยัง
ผ่าน ได้ยังไง เออ ทักษะอืม หวัดเสียวค่ะ อย่าเอาเป็นตัวอย่างเห็นช่องแคบ

ขนาดตัวเราผ่านไม่ได้นะคะ
ตัวเราใหญ่นะ ครับ